เรื่องของศึกข้ามสายพันธุ์กันระหว่างตัวเงินตัวทองกับงู
งานนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ

โอ้โหคุณดู

คุณเอาจริงนะดูอย่างนี้

เอาหางฟาดปับปับปับ

นี่งูอะไรอะมะพร้าวมันก็ไม่ได้มีพิษไง

จริงลักษณะมันแปลก
มันจะเหมือนทางมะพร้าวเขาถึงเรียกว่างูทางมะพร้าวไง
มันเหมือนสปริงมันเหมือนสปริงในการพุ่งฉก
แล้วคุณดูตรงหัวมันดิมันจะไม่ได้ชูตั้งขึ้นมาเหมือนงูเห่านะ
มันจะแบบแผ่อะเนี่ยลักษณะเนี่ยเออมันคือการต่อสู้แบบสมศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ
ผมวิ่ง แต่คุณถ่ายคลิปดู อยากจะถ่ายมาให้ดูนั่นแหละคือคลิปนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันไปอะค่ะ เอาจริง เอาใจใจสู้อยู่ตอนนั้น
ตัวเงินตัวทองมันก็สู้กลับด้วยการเอาหางฟาดงูทางมะพร้าวเนี่ยมันก็พยายามที่จะฉกเห็นไหมเห็นไหม
พยายามแต่สุดท้ายมันก็เลื้อยหนีนะเพราะมันไม่มีทีท่าว่าใครจะแพ้จะชนะกันเลยนะคะ
อย่างที่คุณชนะบอกเลยว่างูทางมะพร้าวเนี่ยมันเป็นงูนักเลงจริงแต่ว่ามันไม่มีพิษ
และเวลามันสู้ไม่ได้มันจะแกล้งตาย
ถูกต้องเหมือนคุณชนะไม่มีผิดคือเป็นนักเลงนะแต่สู้ใครไม่ได้
พอสู้ไม่ได้ทำไง ตาย โอ้ พิษสงอะไรไม่มีหรอกพอถึงเวลาสู้ไม่ได้แกล้งตาย แกล้งตาย
ถ้าผมสู้คนนะ เด็กแล้วไม่มีโอกาสได้โตเป็นอย่างนี้หรอกครับ ตายตั้งแต่
ไม่ต้องดูอะดีแล้วขอบคุณภาพนี้เอามาเล่าสู่กันฟังดูไว้เป็นเรื่องราวของสารคดี
ระหว่างสัตว์นะมันเป็นแบบว่าศึกต่างสายพันธุ์กันขอบคุณติ๊กต๊อกช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ
มีอะไรก็ขอโทษนะขอโทษครับ
สองมือเนี่ยไม่ได้กำหมัดนะ ไหว้ไป รอดทุกงาน ประกบเลย นอบน้อมเลยจะรอดมาได้นะคะ